คุณผู้ชมครับเครื่องมือทำมาหากินของชาวนาก็คือรถไถนา
หนุ่มคนหนึ่งเขาบอกว่าเขาเอารถไถนาไปปรับพื้นที่เตรียมทำนา

วิงวอนให้ตำรวจตามจับกลุ่มคนร้ายให้ได้ครับ
นายประกิจนนทฤษอายุสามสิบเก้าปีคนนี้พร้อมกับภรรยากับลูกไปร้องศูนย์ข่าวนครยี่สิบสี่ชั่วโมง
สมาคมสื่อมวลชนนครศรีธรรมราชให้ช่วยติดตามคดีที่รถไถคูโบต้าสีส้มรุ่น แปดห้าสี่ศูนย์ ทะเบียนต่อเต่าคอควาย สองสาม สองห้าสามสาม นครศรีธรรมราชถูกคนร้ายขโมยไป
ซึ่งไปแจ้งความไว้แล้วแต่ว่าไม่มีความคืบหน้า
นายประกิตบอกว่าเจ็ดพฤศจิกายน ตัวเขากับน้องชายนำรถไถนาสองคันไปรับจ้างปรับที่แล้วก็ชักลากไม้ที่สวนยางแห่งหนึ่งในพื้นที่หมู่สิบเอ็ดตำบลถ้ำพรรณนานะครับ
หลังจากเลิกงานเสร็จนายประกิจกับน้องชายก็เอารถไถนาทั้งสองคันไปจอดที่สวนยาง
เนื่องจากว่างานยังไม่เสร็จต้องจอดทิ้งไว้แล้วก็กลับไปพักที่บ้าน
รุ่งเช้า แปด พฤศจิกายนเดินทางไปที่สวนยางจะไปทำงานต่อปรากฏว่ารถไถถูกคนร้ายขโมยไป
หลังเกิดเหตุนะฮะก็ไปแจ้งความตำรวจสพถ้ำพรรณนาตำรวจก็เดินทางไปตรวจสอบพร้อมกับตรวจสอบกล้องวงจรปิด
เพราะว่าคนร้ายเนี่ยขับรถไถนาเป็นผู้ชายหนึ่งคนรูปร่างสูงอายุ สามสิบห้าถึงสี่สิบ ปีเนี่ย
ครับนะฮะขับรถไถนาผ่านหน้าโรงเรียนบ้านลานเข้ตำบลทุ่งหลวงอำเภอเวียงสะจังหวัดสุราษฎร์ธานีกล้องจับได้
นายประกิจก็บอกว่ารถไถนาคันนี้ถูกขโมยไปตัวเขากับครอบครัวเดือดร้อนอย่างหนัก
เนื่องจากว่าเป็นสมบัติชิ้นเดียวของครอบครัว
เป็นเครื่องมือทำมาหากินและยังคงต้องผ่อนชำระอีกหลายงวด
ทำให้ครอบครัวเดือบร้อนเป็นอย่างมาก
ก็เลยอยากจะวิงวอนให้ผู้สื่อข่าวช่วย
เร่งรัดคดีเพราะว่าไปแจ้งความแล้วสิบวันนั้น

ขอให้ตำรวจนั้นเร่งสืบให้หน่อย